แต่เช้าเลยฮะเป็นส้มตำทะเลหนึ่งครกเอ่อ
จริงแล้วมันก็ไม่ควรจะแพงอะไรขนาดนี้นะ
แต่มีนักร้องผู้หญิงคนหนึ่งเขาก็ไปสั่งผ่านทางโปรแกรมแชทก็คือทางเพจ
ทางเพจของของร้านเขานะ

ทีนี้ก็ไปสั่งเสร็จปุ๊บถามไปถามมาไม่ยอมบอกราคา

แต่พอมาส่งขอเก็บเงินสี่ร้อยสี่สิบบาท

ดูหน้าตาของส้มตำหน่อยซิว่ามันขนาดไหนเนี่ย

อยากให้เทออกมาแล้วแยกชิ้นส่วนนะคุณ

เออนะฮะผู้โพสต์คือคุณตุ๊กตาครับ
ก็โพสต์ภาพถุงส้มตำเป็นส้มตำรวมทะเล

เขาบอกว่าครั้งแรกในชีวิตที่กินส้มตำแพงที่สุดสี่ร้อยสี่สิบอีชั้นสิบเป็นลม
เป็นฉันคิดไว้แพงสุดคือสองร้อยห้าสิบแต่ฟาดไปสี่ร้อยสี่สิบค่ะโอ้โหพอโพสต์ไปคนก็วิจารณ์กันเยอะแหละครับ
เจ้าของโพสต์ก็คือนางสาวสุพรรณสาทวีสารหรือว่าน้องตุ๊กตาครับ
บอกว่าวันจันทร์ที่ผ่านมานี่เองสิบสามสิงหาคม
ส้มตำจากร้านส้มตำเจ้าประจำแห่งหนึ่งผ่านโปรแกรมแชททางเพจของเขา
เป็นส้มตำรวมทะเลหนึ่งครกขนมจีนหนึ่งถ้วยสิบห้าบาท
ก็ให้ทางร้านส่งเขาบอกว่าเป็นการส่งฟรี
ค่ะนะแต่ว่าคือภรรยาถามราคาแล้วแต่ทางร้านไม่ยอมบอก
พอมาส่งโอ้โหฟาดไปสี่ร้อยสี่สิบแทบคลั่ง

มีร้านประจำนะคะเคยทาน
เคยทานส้มตำกับเขาประจำ
เราสั่งทางแชท แล้วก็วันนั้น สั่ง ตำรวม

กุ้งแล้วก็ปู
ม้าก็จะอยู่ประมาณร้อยกว่าบาทนะคะ
แต่วันนั้นก็สั่งเป็นแบบรวม
คิดว่าแพงสุด สองร้อยห้าสิบ บาทแต่
ว่า วันนั้น วันนั้นตุ๊กตาสั่งน้องเขา
ตำรวมหนึ่งตำรวมทะเลหนึ่งแล้วก็

ที่เขาขายถ้วยสิบห้าบาทนะคะ
แล้วก็ตุ๊กตาจะ ถามตลอดว่า
รวมทั้งหมดเท่าไหร่ถ้าตุ๊กตาซื้อของจะถามทุกเจ้าว่า
ทุกร้านเลยว่าเท่าไหร่เพราะว่าจะเตรียม อ่า
คือเขาพยายามถามนะแต่ว่าทางร้านก็ไม่ตอบ
คือที่ถามจะได้เตรียมเงินไว้ให้พอดีไง
แต่ร้านก็บอกแค่ว่ากำลังออกมาแล้วกำลังออกมาส่งแล้วแบบนี้
พอโพสต์ไปถามว่าร้านรู้ไหมรู้ทางร้านโทรศัพท์มาขอโทษ
บอกว่าเดี๋ยวจะคืนเงินให้แล้วก็ชี้แจงว่าที่แพงเนี่ย
เพราะว่าในในส้มตำอันนี้เขาใส่ปลาแซลมอนไปด้วยมันก็เลยแพง
แต่จริงแล้วเขาก็บอกว่าถ้ามันใส่แซลมอนในห้างมันก็ไม่ได้แพงถึงขนาดเสีย
หรือว่าถ้าราคามันแพงจริงก็ควรแจ้งลูกค้าก่อนไหม
ต้องการอะไรเพียงแค่อยากเตือนสังคมให้ระวัง
การสั่งของผ่านทางโซเชียลผ่านทางแชทอะไรแบบนี้
แล้วก็เตือนทั้งคนซื้อทั้งคนขาย

ต้องแจ้งราคาแล้วก็ต้องเก็บเงินให้ตรงกับความเป็นจริงด้วย
นี่คุณกิ่งแก้วก็แสดงความคิดเห็นมาในคอมเมนต์ว่า
ส้มตำครกละสี่ร้อยกว่าบาทแบบนี้ฉันคงไม่ทานแน่ค่ะ

ค่ะคุณผู้ชมทีนี้มาดูอุทาหรณ์
สำหรับคนที่ชอบร้องคาราโอเกะบางคนเนี่ยพอร้องไปนานติดลม
ไมค์ไม่ลงนะคะเพื่อนข้างก็ไม่ได้ร้อง
หนุ่มจีนไม่หนุ่มแล้วสิคะอายุหกสิบห้าแล้ว
ลุงชาวจีนค่ะคุณผู้ชมชื่อว่าลุงหวังร้องคาราโอเกะร้องเพลงเนี่ย
สักประมาณสิบเพลงแล้วเสียงสูงมากค่ะปรากฏว่าคุณลุงมาค่ะ
ถึงขั้นปอดรั่วเลยนะคะคุณลุงไม่ได้คิดเองนะ
ไปที่โรงพยาบาลหมอบอกว่าเพราะใช้เสียงสูงนานและเยอะเกินไป

เค้นเสียงแบบจะเอาให้สูงที่สุดอะไรแบบนี้นะ
คุณผู้ชมดูข่าวนี้แล้วแม้ว่าไม่ได้เกิดขึ้นที่บ้านเรา
ก็ดูไว้เป็นอุทาหรณ์นะคะเพราะว่าเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นกับใครก็ได้
ลุงหวังอายุหกสิบห้าปีค่ะตอนนี้ไปรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลด้วยอาการปอดรั่ว
ซึ่งทำให้เกิดลมเข้าไปในเยื่อหุ้มปอดมากเป็นอาการฉับพลัน
หลังจากที่คุณลุงเนี่ยไปร้องคาราโอเกะกับเพื่อน ร้องเพลงต้องใช้เสียงสูงเนี่ย
นับสิบเพลงเลยนะคะแล้วคุณลุงเนี่ยร้องรวดเดียว
ไม่วางไมค์ให้เพื่อนได้ร้องร้องคนเดียวสิบเพลงแบบนี้ค่ะ
หลังจากนั้นสักพักคุณลุงเริ่มมีอาการเจ็บหน้าอก หายใจติดขัด
เพื่อนต้องนำตัวลุงส่งโรงพยาบาลห้องฉุกเฉิน
โรงพยาบาลในเมืองหนานชางมณฑลเจียงซีค่ะ
คือแพทย์มีการทำการเอ็กซาเรย์ปอดของคุณลุงนะคะ
แล้วก็บอกว่าปอดมันรั่วอากาศเข้าไปในปอด
เกิดจากการใช้เสียงสูงนานติดต่อแล้วก็มากเกินไป
ลุงหวังเนี่ยนะคะบอกว่าตอนนั้นเนี่ยแหมก็มันติดลม

ก็เลยต้องถูกหามตัวส่งโรงพยาบาลแบบนี้

หายเร็วแล้วก็คงต้องพักการร้องเพลงอีกนานเลย

เข็ดแล้ว ร้องเสียงสูงดิฉันดิฉันก็เสียงสูงนะไม่ พักก่อน

ตั้งแต่ครึ่งเพลงแรก ลงคีย์ไปแล้วนะคะ เพลงเดียวพอ